อยากให้คุณผู้ชมไปดูพฤติกรรมของผู้ชายคนนึงค่ะ
เขาเป็นลูกบ้านอยู่ในหมู่บ้านจัดสรรแถวรามคำแหง
แล้วเขาก็ไม่ยอมจ่ายค่าส่วนกลางตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
แล้วทางนิติบุคคลก็เลยไปแจ้งความดำเนินคดีขึ้นโรงขึ้นศาลกันเลยนะคะ ครับ
แล้วก็ผู้ชายคนนี้แพ้คดีก็ต้องจ่ายค่าส่วนกลาง
พอเขาแพ้คดีเขาโมโหเขาไม่พอใจ
พอไม่พอใจแล้วเขามีพฤติกรรมแบบนี้ค่ะ
เขาก็ขับรถไปเอาถุงขยะมาแล้วก็เอาขยะไปโรยเอาไว้ตามทาง

แล้วก็เตะขยะนู่นนี่เดินสะบัดไปมาแบบ ทำท่าแบบไม่พอใจอะ
ก็รู้นะว่าน่าจะมีกล้องอยู่แล้วไงนี่เต้นด้วยเนี่ย
ทำท่าแบบไม่สนใจไงไม่มีอะไรเกิดขึ้น

โอ้โหเนี่ยก็เลยมีการโพสต์เรื่องนี้เอาไว้นะคะในโลกโซเชียล
แล้วก็มีข้อความบอกว่าความอันทภาณของลูกบ้านย่านบางกะปิ
เริ่มจากไม่จ่ายเงินค่าส่วนกลางนิติหมู่บ้านฟ้องร้อง
ลูกบ้านกลับทำตัวอันทภาณไม่พอใจขับรถชนกรวย
ทิ้งขยะไปทั่ว ทำกล้องวงจรปิดหมู่บ้านพัง
เนี่ย แล้วก็เลยมีการแชร์คลิปนี้กันไปเยอะเลยนะคะ
นักข่าวของเราก็เลยไปที่หมู่บ้านแห่งนี้นะคะ
ก็เกิดขึ้นภายในซอยรามคำแหง หกสิบสี่ทับสาม
พอไปถึงก็เจอแบบกองขยะกองทิ้งไว้ทางเข้าหมู่บ้านเลยนะ
นักข่าวเราก็เห็นนะก็ไปคุยกับพนักงานรักษาความปลอดภัย
เขาก็ไม่ยอมบอกอะไรเนี่ยเจอแบบนี้กองอยู่แบบนี้
ของคนที่เป็นลูกบ้านเนี่ยเหรอ?
คือไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าแต่ไปตรวจสอบหมู่บ้านที่อยู่ในคลิป
ที่เขาแชร์กันในโซเชียล เจอกองขยะแบบนี้ ครับ
ก็เลยไปถามรอปภรอปภก็ไม่ยอมบอกอะไร
ก็บอกแค่ว่าก็มีลูกบ้านแหละมีพฤติกรรมแบบนี้มานานแล้ว
ตั้งแต่หนึ่งสิงหาคมอย่างนี้ค่ะ
ทีนี้ก็เลยไปถามลูกบ้านคนอื่นนะคะ
เขาก็เลยบอกว่าอ๋อขยะกองนี้เหรอก็คนในคลิปนั่นแหละ
เนี่ยเนี่ยเอาขยะมาทิ้งกระจายแบบเนี้ย
เนี่ยแล้วบางทีนะพอขับรถเข้ามาในหมู่บ้านนะ
เร่งเครื่องแบบเสียงดัง บีบแตรดังเปิดเพลงดัง
เนี่ยใครพูดใครเตือนอะไรก็ไม่สนก็มีพฤติกรรมแบบนี้ตลอดเนี่ยค่ะ

คือเขาไม่กลัวใครทั้งนั้นคือเขาบอกไม่มีใครทำอะไรเขาได้

เท่าที่เห็นแต่ก่อนก็ปกติแต่มาพักหลัง
ไม่รู้เขาเกิดอะไรขึ้น จะว่าเขาเมาหรือยังไงก็ไม่ทราบนะ
เขาจะทำตัวเหมือนกับ น่าเกลียดอะ
แทนที่จะขับรถเบาบางทีก็มาเร่งมาเราต้องหลบเขา
ก็กลัวเหมือนกันนะกลัวบางทีเราเผลอเขา มาอะไรอย่างนี้
เราก็กลัวเหมือนกันไม่กล้าไปพูดอะไรเขาหรอก

คือท่านที่อยู่คอนโดหรือว่าอยู่หมู่บ้านที่เป็นลักษณะหมู่บ้านจัดสรร
แล้วมีนิติบุคคลที่เขาตั้งกันขึ้นมาเนี่ยอันนี้จะเข้าใจดีว่า
เขาจะมีค่ารายเดือนหรือว่ารายปีที่เก็บ

ก็เอามาพัฒนาดูแลพื้นที่ของคนที่อยู่ในสังคม
ทีมข่าวของเราก็เดินทางไปบ้านของชายที่ปรากฏในคลิปนะครับ
อยากจะสอบถามเรื่องราวให้มันรู้ความจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้น

ก็คุณกิติศักดิ์ ไม่ต้องห่วงเลยคนนี้ ต้องส่งคนนี้ใช่ไหม
ไม่ได้เข้า อันนี้เป็นภาพที่คุยกับ รอปภด้านหน้านะครับ ไม่ได้เข้าบ้านเขา
ส่วนหน้าบ้านของชายที่อยู่ในภาพที่เขาปรากฏในคลิปเนี่ย
พยายามเรียกคนในบ้านแล้วก็มีคนในบ้านมาบอกว่า
เป็นแม่ของชายที่ปรากฏในคลิป รู้เรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นแล้ว
สาเหตุที่ลูกชายทำแบบนั้นเพราะรู้สึกเก็บกฎที่ครอบครัวถูกกลั่นแกล้ง
จากนิติบุคคลของหมู่บ้าน ซึ่งเธอก็บอกลูกไปแล้วว่า
การทำแบบนี้เนี่ยมันไม่ดีนะมันไม่เหมาะสมนะ
แต่เรื่องการจ่ายเงินให้กับนิติบุคคลของหมู่บ้านยืนยันว่าทางครอบครัว
ยังไงก็ไม่จ่ายค่าส่วนกลางอย่างแน่นอน
แต่ไม่ได้บอกรายละเอียดเพิ่มเขาอาจจะมีเหตุผลอะไรของเขาอยู่
เขาไม่ได้บอกรายละเอียดเพิ่มเขาเอาเป็นว่าบ้านของเขาเนี่ย
ถูกกลั่นแกล้งและจะไม่จ่ายเงินค่าส่วนกลางให้นิติบุคคล ขณะที่นายปฐมพลเที่ยงวงเป็นผู้จัดการนิติบุคคลของหมู่บ้านนะครับบอกว่าวันนี้ได้นำหลัก ค่ะ
ฐานที่ลูกบ้านในหมู่บ้านสร้างความเดือดร้อน ไปขอคำปรึกษากับพนักงานสอบสวนสนหัวหมากเจ้าของพื้นที่แล้ว
โดยตั้งแต่วันที่หนึ่งสิงหาคมที่ผ่านมาลูกบ้านคนนี้มีพฤติกรรมหลายอย่าง
ทั้งขับรถชนกรวยที่ตั้งไว้ เอาปัสสาวะ มาทิ้งไว้ที่ป้อมรอปภทุกวันด้วย
ขับรถมาจอดแล้วก็เร่งเครื่องเพื่อเบิร์นยางให้มันเสียงดัง
สร้างความรำคาญให้กับคนอื่นทางนิติบุคคลเมื่อทราบเรื่อง
ตุแล้วแต่ก็เกิดเหตุอยู่ประจำคาดว่าสาเหตุคงมาจากการที่นิติบุคคลหมู่บ้าน
ฟ้องร้องเรียกเก็บเงินค่าส่วนกลางจากลูกบ้านที่ไม่ยอมจ่าย
ซึ่งไม่จ่ายมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง รวมเป็นเงิน สองแสนเก้าหมื่น บาท
แล้วสารก็มีคำสั่งให้ลูกบ้านแพ้คดีลูกบ้านเลยไม่พอใจ
ว่านิติบุคคลไม่ได้กลั่นแกล้งอะไรลูกบ้านเลย ส่วนที่เขาอ้างว่าทางทางนิติเนี่ยก็ได้มีการไปบอกกับรปภว่าให้มีการไปกลั่นแกล้งเขาอย่างนู้นอย่างนี้ ไม่มีครับไม่เคยเลยครับ เขาไม่เคยเพราะว่าเราไม่เคยไปยุ่งแต่ว่าถึงจะชนะคดีเรื่องของ ศาลฎีกาใช่ไหมครับเราก็ไม่ดำเนินการอะไรเพียงว่าแค่ทวงตามปกติจดจดหมายทวงตามปกติเองครับ แล้วพอไม่ได้พอถือว่าเขาเขาไม่ตอบรับมาแล้วก็ทำตามระเบียบตามกฎหมาย
จะขายก็ต้องมาจ่ายค่าส่วนกลางก่อนตามตามกฎหมายครับ อ่าคือเราก็อยากจะฟังความทั้งสองฝ่ายให้มากขึ้นนะนะแต่ว่า ทางฝั่งของคนที่อยู่ในคลิปหรือว่าครอบครัวของเขาเนี่ยเขาให้รายละเอียดแค่นี้ ถ้าอยากจะชี้แจงเพิ่มเติมอะไรยังไงก็ถ้ามีออกมาเดี๋ยวเรานำมาเสนอให้ อืม ค่ะ นะคะ